กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ
ก็ว่ากันด้วยเรื่องของโควิดแล้วก็เสียงสะท้อนจากประชาชนแล้วกันนะฮะ
ใช่ค่ะคราวนี้เป็นเจ้าแม่ลำกรอนประยุกต์ค่ะ
ก็มีการร้องมีการลำกรอนเนี่ยนะคะ
ทีนี้เนื้อหาเนี่ยโอ้โหคนที่เข้าไปดูเขาก็กดถูกใจ

เพราะว่ามีเนื้อหาที่เสียดสีรัฐบาล
เดี๋ยวลองฟังกันหน่อยนะคะ ฟังเถิดปวงเจ้ารับประจาโรคระบาดเข้ามารอบสองรอบสามฝ่ายรัฐเราไม่เคยปราบปราม
ฝ่ายรัฐและไม่เคยปราบปรามโรคระบาดลวนลามและไปทุกทุกที่ เข้ามาเมืองนี้เข้ามาข้างนี้และจนทั่วเมืองไทยเข้ามาข้างนี้และจนทั่วเมืองไทย ภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือ ภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานเหลือเฟือ
แต่ก่อนเราไม่มี ระวังตัวไว้ดีๆเถิดนะประชาชนอย่าไปสนกับมัน
มันบอกกาดอย่าตกนะ มันบอกกาดอย่าตกนะ มันบอกกาดอย่าตกนะ
อยากสมน้ำหน้าตัวรัฐมนตรี ตัวมันนั่นแหละตัวดี ตัวมันนั่นแหละตัวดี
นำเสื้ออับปีไปพายประชาชน อ่า
เป็นยังไงล่ะฮะแม่จริงคลิปนี้มีความยาวประมาณสองนาทียี่สิบหกวินาทีนะครับ
แล้วก็คนที่โพสต์กันเขาเขียนว่ามาฟังแม่ยายเรารำให้ฟังเด้อ
ชอบตอนท้ายบอกเลยกองเชียร์ของใครสักคนไม่ถูกใจสิ่งนี้แน่
ใช่ค่ะแล้วเชื่อไหมคือแค่โพสต์เนี่ยนะ
คนแชร์ต่อกันเยอะมากคุณสืบสกุลคนดูเป็นล้านเลยค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยคือมันเป็นกรอนพาไปนั่นแหละแต่ก็บรรยายความรู้สึกได้เจ็บคันเนี่ยนะคะ
คุณยายคนนี้คือคุณยายแปนพันบุภาซึ่งคุณยายเป็นเจ้าแม่ลำกรอนประยุกต์
ที่ดังมากในภาคอีสานนะคะ ทีนี้ก็ถ่ายทอดความในใจที่มีถึงรัฐบาล
มีถึงรัฐมนตรีรวมถึงสถานการณ์โควิดนะคะ
คุณยายเองเนี่ยถามว่าได้รับผลกระทบไหมแน่นอนค่ะได้รับผลกระทบอยู่แล้ว
เพราะว่างานหมอลำต่างโดนยกเลิกไปหมด
คุณคิดดูสิช่วงปีใหม่ก็โดนละรอบนึงถูกไหม
แล้วทีนี้สงกรานก็คิดว่าเออจะมีงานจ้างให้ไปเล่นให้ไปโชว์ให้ไปแสดง
แต่ก็พอมาสงกรานแบบนี้ก็โดนยกเลิกอีก
ชาวเน็ตเขาแสดงความคิดเห็นบอกว่าถูกใจเนื้อหาลำกรอน
บางคนก็ฝากตัวนะไปเป็นเอฟซีของคุณยายแปน
คือไม่ใช่แค่คลิปเดียวไงตามไปดูคลิปอื่น ใช่
แล้วก็มีคนบอกว่าแม่แม่แต่งเพลงได้ดีมากเลยนะฮะ
แล้วบางคนก็บอกแบบนี้ม่วนคักหลายอีแม่ให้ลูกฟ้อนใส่แน่เด้อ
อันนี้ก็มีคลิปหลายคลิปนะของคุณยายแปนพันบุภานะครับ
ลองเข้าไปชมเข้าไปดูกันได้นะครับ